โปรดติดตามตอนต่อไป

วันนี้วันจันทร์ค่ะคุณแม่ค่ะ

โอ๊ยหนัก เวลาไปบาร์โฮสอะนะ ไปกันมะคิดสิ เออ คิดสิ คิ
สิ วิเคราะห์สิ แล้วก็แยก

ครับผม โซเดมาคอม โซเดมา

ต้มสมัยนี่

สุดยอด นี่จะถามว่าวันวันหนึ่ง

ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเขาไอ้พจน์ จริงๆเหรอ เหรอ อ๋อแล้วลงท้ายด้วยอะไร ซึ่งมันแรดมากตัวจริงอะจริง มาพูดคุณอย่างงุ้นคุณอย่างนี้ คุณ

เดี๋ยวก่อนสิสักพักนึงรอเป็นรายการสดสิ
อยากไปก็ไม่ต้องไปนั่งตัดอยู่ดี

เธอแน่ใจเหรอพระเอกที่เล่นเป็นพระเอกอยู่มันจะไม่สาว

เขาให้เข้าแบบว่าให้เข้าฉากกับนางเอกอะ

ทำไมฉันจะแทรกเธอไม่ได้เธอเป็นแม่ฉันเหรอ
ฉันถามจริงๆฉันอึดอัดบ้างเวลาฉันจัดรายการอะ

พรุ่งนี้กลับมาแล้ว โอเค

ใครกลับถึงบ้านแล้วส่งไลน์มาหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างเดินทาง
ที่ยวไหนกันบ้างนะครับผม นะฮะ นะครับ นี่วัน

เราเจออะไรถูกใจเราก็เซลฟี่เซลฟี่ คุณพจน์นี่เซลฟี่

อันตรายยังไงอะ มันอันตรายมันมันมันอะไรนะ

เดี๋ยวนี้หน้าแก่กันเป็นแถว โดยเฉพาะผู้ชาย ดีแล้ว ให้มันตรง

เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องเซลฟี่ด้วย
หมายถึงว่าถ้าสมมุติเราอยู่กับจอโทรศัพท์

จอโน้ตบุ๊กตลอดเวลาเนี่ย เป็นดิจิทัลหมดเลยเหรอ?

ที่เขาชอบถ่ายภาพตัวเอง
ถึงแต่วันละรูปสองรูปคงไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าเซลฟี่ทีเนี่ยเราลองคิดดูว่า
เราเซลฟี่ครั้งหนึ่งเป็นสิบรูปนะเว้ย เพื่อที่จะเลือกรูป ที่ดีที่สุดอ่าใช่ มุม
มุมขนาดเหลี่ยมแล้วก็โอ้โหหลายๆอย่างแสงเสริงมันต้องเป็นสิบสิบรูปอะ
หลายสิบรูปคุณพศกว่าจะได้รูปสวยหนึ่งรูปคุณเซลฟี่กี่รอบ
ทีเดียวก็ได้แล้ว โอ้ หน้าเป๊ะ ทีเดียวได้แล้วแต่ในแอปที่โทรศัพท์มีเท่าไหร่ฉันใช้หมด
พึ่งแอปเอา แต่รูปใช้อันเดียว สุดยอด พึ่งแอป ใช้อันเดียว
คุณบอกเฮ้ยจริงเหรอมันมีคนเตือนมาเยอะแล้วเหมือนกันว่า
ไฟจากคอมพิวเตอร์ไฟจากโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างนี้

จากหน้าจอโทรศัพท์มือถือคุณ
ที่อาจจะทำให้หน้าแก่ก่อนวัยอันควร

ช่วยอะไร

ผลพ่วงด้วยต้องเชื่อผลพ่วง ผลพวงไม่ใช่เหรอ

จากโทรศัพท์มือถือถึงวันละห้าสิบลูก

เพื่อนำไปบล็อกในอินสตาแกรมของตัวเองนะฮะ
ว่าอาจจะทำให้มีใบหน้าแก่ก่อนวัยอันควร
เพราะจากการศึกษาพบว่าแสงสีฟ้าที่เราเห็นนะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นแสงที่มองเห็นได้แล้วก็มีพลังงานสูง

เพราะฉะนั้นกลายเป็นแบบทุกวันนี้เราทาแต่ไอ้ครีมบำรุงผิวอะ
เขาบอกว่าไอ้ครีมกันแดดสำคัญกว่าครีมบำรุงผิวอีก
มันจะกลายเป็นปัจจัยปัจจัย มีสารป้องกันนี้
คุณเล่นโทรศัพท์มือถือบางคนบอกเราไม่ได้ไปเจอแดดเราไม่ได้เจออะไร
ถ้าสมมุติมันมีแสงอันนี้ขึ้นมาจริงมันก็เกี่ยวเหมือนกันนะ
บล็อกเกอร์สาวคนนี้ก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาแพทย์ผิวหนังไซมอนโซเกนะครับ
ซึ่งหลังจาก โซเก ก็คือเป็นเกย์ โซเก โซ
ซึ่งหลังจากเทคโนโลยีสแกนผิวหน้าแล้ว
เอช อี วี เลย เอช อี วี อย่างที่เธอวิตกจริง
คุณหมอไซมอนเซเกบอกว่าถ้าอยากเป็นเกย์ก็อย่าเซ อีบ้า
นอกจากนี้ยังส่งกระทบผลกระทบต่อดวงตาอีก

นี่เซลฟี่แล้วทำไมพวกที่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลา
วันอะ แองจี้ไง อันนั้นก็มีผลไง

ทำไมชอบเล่นเลยแองจี้ชอบเล่นเลย

ก็ลองวัดแขกปีหน้าเอามันไปลุยไฟสิ

เป็นไปได้เหรอว่ามันจะกระทบขนาดนี้

ไม่แต่เซลฟี่นี่มันไกลนะอย่างนี้นะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ไม่เซลฟี่อย่างนี้นะแต่คนเล่นโทรศัพท์อย่างนี้
กดโทรศัพท์กันทั้งวันทุกวันนี้เราห่างจากโทรศัพท์กันได้ไหมล่ะ

เพราะสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ตอนเด็ก ๆ เราทำอะไรเราก็ไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์ ถูกต้อง

ไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะทำอะไรจ้องแต่โทรศัพท์
ก็เห็นออนภากดโทรศัพท์ตลอดทำไมนางไม่เห็นจะแก่

ไม่น่าล่ะเขาไม่น่าล่ะเขาถึงไม่ค่อยเขาไม่ค่อยคุยอะไรกัน

เล่นนางหกสิบสี่แล้วนะ

ฉันถึงนั่งจ้องทีวีอยู่คนเดียวไงอ๋อฉันเด็กสุด

ไอ้การถ่ายเซลฟี่มันจะทำให้หน้าแก่ได้จริงๆเหรอไม่หรอกใช่ไหม

แต่เชื่อเพราะว่าทุกวันนี้ไอ้เด็ก

มันถ่ายเซลฟี่กันอะมันถ่ายแล้วเอาไปลบด้วย
ถูกต้องไหมมันถ่ายเลือกกันทีมากกว่า
ห้าสิบร้อยถูกร้อยภาพมันแป๊ะแป๊ะแป๊ะ

รังสีทาครีมกันแดดไม่ได้ช่วยนะฮะ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการช่วยคือ
คุณต้องเล่นแล้วก็พัก

อย่าให้อยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลาไม่ได้

ก็อาจจะต้องอาจจะต้องมีวินัยกับตัวเองนิดนึงอะ

ไอจี ฉันไม่ใช่เธอเธอจัดรายการอยู่

เออทำไมล่ะ

เธอนี่ก็บ้าเหมือนกันนะ

สิ่งที่ดีที่สุดคือถ่ายแค่รูปเดียว
แล้วไปพึ่งเจ้าแอปต่าง
เนี่ยเขาแนะนำมา ถึงจะถึงจะเป็นแบบ ฉันยังคิดอยู่เลย

คุณเคยเจอเรื่องอาถรรพ์อะไรในชีวิตไหม?

ดาราที่เขาตายดาราของเขาที่เขา

นานแล้ว ตายไปปุ๊บมาหาเขาตอนกลางคืน
อันนี้เจอเขาเจอสดเลย เจอสด จริงเหรอ?
ดาราที่เขาปั้นเวลาตายปุ๊บชอบมาหาเขา
ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินค่ารถไปสวรรค์ เออ

พูดถึงเรื่องนี้ทำไมอะ เธอสวย

โหไม่ต้องอาถรรพ์แล้ว

นะสักครู่เดียวดูซิใครไปยืนฉี่
จ้าเนี่ยดุ๊กดิ๊กหน่อยดุ๊กดิ๊ก

แล้วเด็กมีปัญหา โฟมดหรือว่าป้าแดงกับป้าเมา
ป้าแดงป้าเมาไม่อยู่ ป้าแดงกับป้าเมาไม่อยู่ไปเมืองนอก กลับมาคุณเคยเจอ
เป็นของฉัน ไปเมืองนอก อ๋อไปไหนป้าเมา
ดูนางคึกเนาะ ปกตินางคึกอย่างนี้ไหม เนาะนางดูอึ้งกิมกรี คึก ไม่ ไม่ไม่ไม่ บางอย่างกดทับไป ฉันยัง
วันนี้นางปลดปล่อย เออ ใช่ ป้าแดงป้าแดงไป
เนี่ยป้าแดงป้าเมาไปเมืองนอก เล่าหน่อยเคยเจอ

เหมือนนอนหลับ เหมือนกำลังจะพกกลับมาจากงานศพ

ไอ้จอห์นดีแลน ใช่แล้วก็มาลา บอกเลยบอกเลยว่ามาลามาลา จอห์นดีแลนไง จอห์นดีแลน ที่ขับรถไฟลุกเหรอ จำได้สิหล่อมาก

แต่ถ้าว่าผมไปแล้วก็ตัวดำๆไหม้แล้วก็

เล็กสลันไม่ลาเพราะเล็กสลันนอนหลับตอนตายตอนเสียชีวิตอะ

คือรู้สึกว่าเขากินยานอนหลับเข้าไป

พอหลับไปมันก็จมไปในน้ำไงมันก็หลับไปเลย
โอเคแล้วแล้วจอห์นดีแลนเขามาพูดอะไรกับพี่พศ
เขาก็บอกว่าเขามาแบบว่าให้เขาพาเขาออกไปหน่อย
เพราะว่าตัวเขายังอยู่ในในรถ ตอนนั้นรถของเขาคว่

ออกไปพอหลังจากนั้นตอนเช้าพี่ก็เอาพระไปออกไป เออแล้วทำไมเธอส่งโจรมาหาฉันล่ะ

ผมเพิ่งออกจากคุกครับ ทำไม เอ้า

อุบาทอย่างนั้น อ้าวแล้วบอกเป็นดา
โอ้โห น นชเลยนะเนี่ย เอานช มาให้เลย ทำไมพูดถึงเรื่องนี้ทำไม เธอเป็นคนอุบาท ไง เออ เข้าข่าวดีกว่า

ยืนปัสสาวะข้างทางจุดอาถรรพ์ที่แปดริ้ว

โดยเฉพาะเขาบอกเส้นทางไหนน่ากลัวสุดรู้ไหม

สมมุติจากจากชนบุรีไปพัทยาใช่ไหม

คือไอ้ตรงจุดอาถรรพ์ที่แปดริ้วเนี่ย

เข้าสิงบอกว่าจะมาเอาชีวิตภายในสามวัน

มันเกิดขึ้นที่ข้างโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตำบลบางวัว

นายสมคิดจีนดอนอายุ ห้าสิบห้า ปีกับว่านายสุรศักดิ์จีนดอนเนี่ยอายุ สามสิบ ปีเนี่ยซึ่งเป็นลูกชาย อืม
ได้ถูกวิญญาณผีตายโหงเข้าสิง
แล้วก็เกิดอารวาสคุ้มข้างถึงสามครั้ง
จนครั้งหลังสุดเนี่ยได้บอกว่าเฮ้ยให้พามาที่ข้างโรงแรมหน่อยเถอะ

คือคือเจ้าตัวบอกเหรอที่สิงอยู่

เพราะบริเวณตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมาก
มีทั้งคนตายแล้วก็คนบาดเจ็บเนี่ยจำนวนมาก

ก็ได้นำนายสุรศักดิ์มาจุดทูป

หลังจากนั้นนายสุรศักดิ์ก็ได้ที่

ซึ่งจุดดังเก่าเนี่ยมันก็แปลกตรงนั้นคือ

แต่ ถ้าสมมุติไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเขาก็อาจจะพอเข้าใจ
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าจุดตรงนี้มันมีคนตายเยอะ

ไม่เชื่อแถมพูดท้าทายว่าถ้ามีจริง

เอ้า มีเด่นกรีด นี่ ถูก ครับผม

ที่พัก เออผีก็มาจริง
อยู่ด้วยภายในสามวัน เออ โหหลอน อะ โอ้ย อันเนี้ยต้องมาเอา
เอามดดำกับอีหนุ่มไปปราบ เจ้าแม่มูเตลู ทำไม
ตาย นี่แต่เรื่องนี้ทำให้คนรู้สึกว่าไงรู้ไหมหวาดกลัว
แล้วก็ลูกเนี่ยก็เลยรีบไปทำบุญให้สัมภเวษี
แล้วก็เอารถน้ำมนต์ต้องไปอยู่วัดกันเลยนะคุณ
อันนี้ ต้องให้หมอปลาไป

ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยแม้จะเป็นทางตรงนะพี่

ทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถเก๋งทั้งรถ กับรถอะไรอย่างเงี้ย

เป็นสองเลนยังไง ถูก ไม่แต่สิ่งอย่างเงี้ยสิ่งพวกเนี้ย

แล้วแล้วมันจะเป็นยังไงวิทยาศาสตร์เขาจะพิสูจน์ว่าไงที่ผีเข้าเนี่ย

อาจจะเป็นช่วงดวงตกจิตอ่อนแล้วไปลบหลู่ หรือว่า
เป็นเพราะว่าเขาคิดไงว่าเก่งจริงก็ตามกูมาสิ

มันเป็นจิตใต้สำนึกที่เราท้าทายไง
ท้าทายเราพูดออกไปแล้วแล้วเขาเหมือนเหมือนตามมา

แต่คนส่วนใหญ่ที่อยู่ไม่ได้เนี่ย
อะไรมาบอกพี่อยากให้พี่ช่วยเหลืออะไรก็ บอก มาวันที่สาม แล้วก็กลับมาขับรถ มาวันที่ เท่าไหร่พี่พศ อ๋อวันสุดท้าย
มากรุงเทพแล้วก็นอนตื่นเช้าสักพักตีห้าเนี่ยกลับมาถึงตีสามตีห้าเนี่ยมาแล้ว

บอกวิธีแก้จริงมันก็แล้วแต่คนต้องไปขอขมา

ไม่สมมติเราไปเผลอฉี่เนี่ยเรายกมือไหว้เลย
ลูกขอโทษนะครับลูกไม่ได้มามีเจตนามาลบหลู่

พอกลับมาเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็คือ

ของมดดำก็เคยเจอนะเคยเล่าให้ฟัง

ไม่เหมือนเหมือนไอ้ต้นนั้นไงพวกคอนโด

ช่างแต่งหน้าทำผมเคยเล่าให้ฟังยัง อ่า
ช่างแต่งหน้าทำผมเคยเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เลย

ตอนนี้อีกคนนึงเมื่อก่อนน็อตมาไว้ผมยาว

ตอนนั้นกี่คนตั๊กห้าหก ทั้งแก๊งเลยแก๊งเหรอแก๊ง

พูดกันว่าตายไปจะจัดงานศพแบบไหนกัน

คนที่หนึ่งบอกฉันจะเอาพวกหล่อนเนี่ยมาโชว์ทิฟฟานี่ ฉัน อ่า

กลับมาปุ๊บทยอยตายทีละคนทีละคนทีละคน

จนเหลืออีกหนึ่งคนคอนโด
ไม่ใช่คอนโดคืออะไรน็อตเมาน็อตเมาไว้ผมยาวๆที่ตอนนี้เป็นน็อตแม็กแม่น็อตแม็กซิม

คาสโนว่าเจ้าโลกเหม็นนะมีด้วย
ไหนขอดมหน่อย ดมของ

มีดาราเขาเหม็นมาก มีอยู่

คือเหม็นมากอย่างเงี้ยเหรอ เออจูเมนจินะฮะ

จริงบ้างปลอมบ้าง และอีกอย่างก็เป็น character คือลื่นไหลไปเรื่อยๆ
ปากหวานยิ่งกว่าปลาไหล อะปากหวานยิ่งกว่าปลาไหลปลาไหลมันปากหวานเหรอ? อืม
ไม่รู้เคยจูบกับมันเหรอ ปากหวานไม่เคย
ไม่มีหู อ่า ฉันไม่ชอบอย่างนี้ สไตล์นี้ฉันไม่ชอบ ปากหวานยิ่งกว่าขนมทองหยิบ ยิ่งเอ่อเรื่อนยิ่งกว่าปลาไหล อ่าอ่า
ไปอาบน้ำชำระร่างกาย
พระเอกชอบไปลงอ่างวะ
พระเอกมันก็เป็นผู้ชายมันก็มีอารมณ์
มันหล่อขนาดนั้นก็ต้องมีคนมาให้มันกินสิเนาะ

ของที่เราอยากกินจริง ๆ กับของที่เขาซื้อมาให้กินน่ะ

ล้านกว่าบาทเที่ยวครั้งเดียวแล้วโดนขโมย

อะหลังจากต้อง save ตัวเองแบบแบบเนี่ย
แต่แล้วก็จนแล้วจนรอดก็ตกเป็นขี้ปาก
ของหนูน้องหนูในตู้กระจกจนได้

พระเอกคาสโนว่าแวะไปใช้บริการบ่อย

ที่มีกลิ่น smell welcome ตลอดเวลา

เมาเสร็จก็ฉี่บ่อยคนกินเหล้าจะฉี่บ่อย
ชีใบรสเค็มมันก็จะติดอยู่

รสเค็มๆกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นอะไรมันก็จะติด

นึกว่าละครเรื่องทะเลาะกับหมาหน้าเซเว่น
โหทะเลาะกับหมาหน้าเซเว่น

แล้วเอเอบอกอีนั่นก็เลยได้กิน

อายุประมาณเท่าไหร่ คาสเขาอ่านว่าคาส
ไม่ใช่เหรอ คาสโน คาสโนวา
ว่าเมื่อกี้จะบอกอะ อายุก็ประมาณ สามสิบ กว่า รุ่นรุ่นมดดำอะ อายุ ประมาณเท่าไหร่ รุ่นรุ่นเราเนี่ยนะ อีบ้าพูดเขาก็

แยะ ฉันรู้แล้วเธอฉันรู้แล้วใคร แล้วตอนนี้มีผลงานไหม ใคร พูดเสร็จใคร เออนะมีผลงานไหมตอนนี้มีด้วย เป็นผู้จัดป่ะเป็นผู้จัดป่ะ มี ดอก โอ๊ย
หาเรื่องฉันไม่รู้แล้วใครอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นะ แต่มีวิธีแก้ง่าย
ก็คือเตือนเตือนดาราหล่อๆทั้งหลายที่คิดจะไปเที่ยว
ตู้กระจกก็จงล้างให้ดี

สมมุติว่าพี่เขาล้างมาไม่ดีก็ฝากถึงน้องๆที่อยู่ใน ตู้กระจก เรา จะออกเราจะ
ฉันจะออกผลิตภัณฑ์คีเอนั่นเลย
สบู่สำหรับล้าง ผู้ชาย อวัยวะ

น้องที่อยู่ในตู้กระจกถ้ามันไม่ไหวก็วิธีแก้ง่ายก็คือ

พรุ่งนี้เราสองคนขออนุญาตคืนเก้าอี้ให้กับคุณม้าออนภา
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า ไว้
พรุ่งนี้แม่กับยายฉันมาแล้วเหรอ หมดสิทธิ์เล่นแล้วปิดเทอม พรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะแวะเวียนมาบ้างบางวันมา
พรุ่งนี้เราขอคืนเก้าอี้ให้เขากันก่อนพรุ่งนี้มากันสองท่านแล้ว
แล้วก็ให้คึกคักแบบนี้ด้วย

ไม่ได้เดี๋ยวพอคึกคักทีนาง ให้ฉันพูดก่อนให้ฉันพูดก่อน ให้ฉันพูดก่อน วิเคราะห์ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาคิด แยกแยะ